ข่าวนี้ก็งงเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมไม่ใช่ งง ธรรมดาทั้งงงแล้วก็ตกใจด้วย มันเกิดขึ้นกลางธนาคารออมสินที่บุรีรัมย์เลยเพราะว่าผู้ชายคนนึงเนี่ย จู่ๆเขาหยิบใบฝากถอนมา คุณสืบสกุลแล้วจุดไฟ เผาอยู่กลางธนาคารนะคะมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะไปควบคุมตัวเนี่ยนะมีการชักมีดออกมาจะครับยัง ไงฮะครับอ่าฮะ ครับเออ ครับ

ค่ะ เออมีดเก็บไว้ก่อน ที่ให้คุณผู้ชมดูนี่คือเหตุการณ์เนี่ย

ส่วนนี้เป็นคลิปที่ลูกค้าในธนาคารซึ่งเป็นผู้หญิง

ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไปควบคุมตัว
ผู้ชายคนนี้ก็ขัดขืนเขาก็ต่อสู้
มีการเอามีดมาสู้ด้วย
ซึ่งคนที่เขาเป็นลูกค้าธนาคารผู้หญิงเนี่ยนะคะ
โพสต์คลิปนี้แล้วก็เขียนบอกว่าเจอกับตัวเอง

ผู้ชายคนนี้เขาเดินเข้ามาในธนาคาร
แล้วจู่ก็จุดไฟเผาใบฝากถอน
ทีนี้พอโดนห้ามนี่ก็มีการเอามีดมาขู่ด้วย

ยังไม่วิ่งมาจับตัวคนโพสต์
คือคนที่เขาถ่ายคลิปนี้เออ
คือผู้หญิงก็บอกว่าโอ้โหเห็นมันเผากระดาษ
แล้วก็มีดด้ามสั้นมาด้วยนะฮะ

โชคดีนะที่เราไม่เจอจับตัวนะฮะ
พอเห็นมีดกับเห็นมันเผากระดาษเนี่ย
โอ้โหเรารีบวิ่งไปบอกเจ้าหน้าที่ทันทีเลย

เกิดขึ้นกลางธนาคารออมสินสาขาหนองกี่ที่บุรีรำ
เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ต้องบอกก่อนนะว่าที่เห็นมันชุนละมุนแบบนี้
แต่ไม่มีคนเจ็บนะคะ ทีนี้พอผู้สื่อข่าวของเราได้ดูคลิปก็เลยติดต่อไปยังคนโพสต์คลิป ขอเรียกว่าคุณสุพรรณีแล้วกันค่ะเป็นชาวบ้านในอำเภอหนองกี่เขาก็เล่าให้ฟัง บอกว่าตอน สิบโมงเนี่ยตัวคุณสุพรรณี ครับ
ก็เข้าไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ออมสิน
ตอนนั้นเนี่ยตัวคุณสุพรรณีก็นั่งรอคิวอยู่
ผู้ชายคนนี้เขาใส่เสื้อคอปกสีม่วงสลับขาว
กางเกงยีนขายาวสีดำแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ

ไม่เหมือนคนที่จะเข้ามาก่อเหตุอะไรนะฮะ
ก็ใครจะไปรู้คือเขาเดินเข้ามาในธนาคาร
แล้วก็ตรงไปตรงจุดที่ให้ลูกค้ากรอกเอกสาร

จู่ผู้ชายคนนี้ก็ใช้ไฟแชคจุดเผา
ทีนี้ตัวคุณสุพรรณีเองเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยไปบอกพนักงานพนักงานก็ไปห้ามปราม

แล้วมันเป็นจังหวะที่ตำรวจเข้ามาถึงพอดี

ว่าจะไปทำอันตรายกับลูกค้า

ผู้ชายคนนี้เขาก็ต่อสู้แล้วก็พยายามที่จะวิ่งหนี
แต่ท้ายที่สุดก็ใช้เวลาประมาณนักสิบกว่านาที
ล็อกตัวผู้ชายคนนี้ได้
เดี๋ยวต้องเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปสอบปากคำต่อ
เพราะว่าเบื้องต้นยังไม่ทราบเหตุจูงใจในการก่อเหตุนะคะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่สอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนะคะ